เอามาดูอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่บ้านบึงเนี่ยนะคะจังหวัดชนบุรีค่ะ
รถกระบะเนี่ยนะคะขับมาเลนขวาสุดก่อนนะ
และหลังจากนั้นจะแวะซื้อของเนี่ยขวาสุดก่อนนะ
แวะซื้อของเห็นร้านชะลอชะลอชะลอแบบนั้นได้ด้วยเหรอ
และชะลอไม่พอเบี่ยงซ้ายเข้าไปแบบนี้
ในขณะที่วงกลมสีเขียวเป็นรถจักรยานยนต์พุ่งมา
เต็มคันเลยค่ะแล้วเขาก็ล้มลงไป

นี่คือจะตีวงอย่างกับรถสิบล้อเลยเนอะ
พุ่งชนแบบนี้เนี่ยนะคะแต่ภาพกล้องวงจรปิดค่ะบันทึกภาพเหตุการณ์นี้ไว้ได้
จุดนี้คือเส้นหนองชากเนินโมกในอำเภอบ้านบึงชนบุรีนะคะ
รถกระบะสีขาวเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเลนจากขวาสุดมาซ้ายสุด
แต่รถจักรยานยนต์วิ่งมาด้านหลังพอดีค่ะเขาไม่ทันเห็นนะคะ
พุ่งชนผู้บาดเจ็บก็คือคนขี่รถจักรยานยนต์ชื่อว่านางสาวละลิตาทรัพย์มากอายุยี่สิบปีนะคะ
พอกู้ภัยทราบเรื่องมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะปฐมพยาบาลและรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านบึงนะคะ
ส่วนคู่กรณีก็คือคนขับรถกระบะสภาพรถก่อนนะคะสภาพรถฝั่งซ้ายเนี่ยมีรอยบุบจากการถูกจยยชน
สอบถามคนขับรถกระบะ ไปไปไงมาไงเนี่ยถึงมา เปลี่ยนเลนแบบนี้เขาบอกกลับมาจากการออกกำลังกายกำลังจะกลับบ้านแหละ
แต่พอข้ามแยกผ่านมาแล้วมาถึงจุดเนี้ยนึกขึ้นได้จะต้องซื้อของก็เลยเปลี่ยนเลนกระทันหันจากขวาสุดมาที่ซ้ายสุด
แต่ไม่ทันได้เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์พุ่งมาทางด้านซ้ายก็เลยชนกันปั้งอย่างจังแบบนี้
ตำรวจเชิญคู่กรณีทั้งสองคนนะคะไปสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ก่อนจะหักพวงมาลัยเทคนิคนิดเดียวค่ะ มองกระจกซ้ายกระจกขวาให้มันชัวร์ก่อนว่าไม่มีรถนะคะ
ใช่เห็นด้วยกับคุณสุภาษาราเป็นอย่างสูงและเป็นอย่างยิ่ง